ใครที่เดินทางขึ้นรถโดยสารขึ้นรถไฟฟ้าคนเบียดเบียด แออัดยัดเยียด

บางทีเวลาเร่งด่วนนะมันแน่นเหมือนปลากระป๋องอะนะ

แล้วมีคนเจอเหตุการณ์แบบนี้เธอก็เลยเอามาโพสต์เตือนภัยเอาไว้
ขึ้นรถไฟฟ้าในช่วงเที่ยงค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายคนนี้แหละมาเบียดเอาอวัยวะเพศมาเบียด
มาถูตัวเธอขณะที่อยู่บนรถไฟฟ้า โอ้โ
เธอก็เลยแอบถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็นำมาโพสต์เตือนภัย
แล้วก็เล่าเรื่องราวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะคุณทัศนัยคุณสุภาษรา ครับ
นำเรื่องราวนี้มาโพสต์เตือนภัยผ่านทางทวิตเตอร์บอกว่า
ขณะโดยสารรถไฟฟ้าช่วงเที่ยงของวันที่ สาม มกราคม
ผู้โดยสารเนี่ยแน่นขบวนรถเลยเธอถูกชายโรคจิตเอา
อวัยวะเพศเนี่ยมาถูไถตัวตอนแรกเธอคิดว่าเป็นกระเป๋า
ก็เลยเขยิบออก ก็ยังเบียดไม่หยุดนะทนไม่ไหวก็เลยเอนตัวออก ค่ะ
เอ๊ะก็ยังเอ็นตัวตามมาแบบจงใจตัวเธอก็เลยก้มมอง
ก็เลยรู้ว่านี่โดนทำอนาจารย์ไว้แล้ว
หลังโพสต์ออกไปมีผู้ใช้ทวิตเตอร์เข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมาก
หลายคนบอกว่าเคยเจอแบบนี้แล้วก็ให้กำลังใจเธอด้วยนะคะเธอยังเล่าต่อว่า
ปกติเนี่ยจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าทุกวันเลยเป็นประจำบ้านอยู่ชิดลมไงคะ
ช่วงเที่ยงวันเกิดเหตุเธอออกมาทำธุระแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานีอโศก
จะกลับไปทำงานที่ชิดลม โดยอยู่ตู้ขบวนท้ายๆ
ก็มีคนใช้บริการแน่นขบวนไปหมดนะคะ
เธอเนี่ยก็ยืนติดประตูจนกระทั่งมาถึงสถานีเพลินจิต
คาดว่าจะเป็นช่วงที่ชายคนนี้ขึ้นมาแล้วก็กระทำกับเธอ
ตามที่ได้โพสต์ไปค่ะ มีอะไรแข็งๆมาแบบมามาดัน
เราตอนแรกก็คือด้วยความที่ขบวนมันแน่นมากอะค่ะเราก็คิดว่ามันเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นของที่แบบเขาสะพายไว้ด้านหน้าเราก็เลยขยับออกนิดนึงเพราะว่าแบบเราไม่ชอบให้ใครมาเบียดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราถอยเขาก็ถอยตามแล้วเหมือนจังหวะที่เรารู้สึกว่าแบบมันมันดูแปลกๆอะ
ก็เลยถอยออกแบบถอยออกเยอะอะค่ะพอเราถอยออกเยอะเขาก็เอ็นมาหาเราแบบเอ็นน่าเกลียดอะค่ะเอ็นแบบดูแบบไม่ใช่อะเราก็เลยก้มลงเหมือนแบบคือเราจะด่าแล้วแหละจริงๆแล้วอะค่ะเราก็แบบพอก้มลงไปเราก็เลยเห็นว่าเขาอะเอาอวัยวะเพศเขาอะ
คือมันออกมาแบบนอกกางเกงเลยค่ะแบบมาดันเราอยู่
เราก็เลยเหมือนแบบด่าออกไปค่ะ
โอ้โหนี่คือเอาออกมาจากกางเกงเลยนะ
ตอนแรกเข้าใจว่ามันอยู่ในกางเกงแค่แบบ
บิดบิดถูถูเอาออกมานี่คือเอาออกมาเลย
แล้วรถไฟคนก็เยอะ น่ากลัวจัง
เออ นะคะแต่ว่าถึงว่าจะตกใจแล้วก็กลัวนะ
แต่ว่าเธอก็ยังมีสตินะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
ถ่ายหน้าผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้ เหมือนรู้นั่นแหละหันหลังเนี่ย
เนี่ยตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าถูกถ่าย คลิปนะคะอืมครับ
หลังจากถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้วก็เอาไปให้เจ้าหน้าที่ที่สถานีเพลินจิตนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่รอปภให้ช่วยกันตามจับ
เจ้าหน้าที่เขาก็วอดักจับกันนะคะสุดท้ายหนีไปได้หนีไปได้นะคะ
ตัวเธอก็โทรหาเพื่อนร้องไห้ตกใจ
เพราะว่าไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็จะช่วยเรื่องการแจ้งความดำเนินคดี
หาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมให้
เบื้องต้นเนี่ยส่งภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพนิ่ง
ชายคนนี้ไปให้แล้วและเดี๋ยวเขาจะมีการรวบรวมหลักฐาน
เคยกระทำอนาจารย์ทำลามกแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง

เจ้าหน้าที่เขาก็จับได้แล้วก็ตักเตือนไปแล้วหลายครั้งหลายครั้ง

ระวังตัวไว้ด้วยเห็นหน้าชัดไหมคะเห็นหน้า ชัดชัดอันนี้ชัด